คุณผู้ชมมาต่อที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

บอกเลยว่าช่วงนี้แกเดินทางสายมูเต็มที่
จากที่เราเคยเล่าไปแล้วนะคะว่าแกเคยไปคำชโนธมานะ
มันมีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบแปลกที่มันเกิดขึ้นกับตัวแก
จนแกเชื่อว่าแกสื่อถึงพญานาคได้

เออคือเนี่ยพี่อันนี้เป็นภาพนะคะที่เราได้นำเสนอไปว่า

ไปสักการะพ่อปู่ศรีสุโธใช่แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ

พระอาทิตย์มันทรงกฎแล้วก็น้ำตาเทียนระหว่างประกอบพิธีเนี่ย
ไงที่เขาโชว์เนี่ยค่ะ แต่มัน สีเขียวๆเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
จริงนะ วันนั้นดูยังขนลุกเลยอะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคุณผู้ชมเออแต่เชื่อไหมคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวเหลือเชื่อเวลาที่พี่ยิ่ง
เขาไปทำบุญเนี่ยมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับ
เต็มคำว่าโอ้โหตอนนี้พี่เดินทาง

การเดินทางไปเติมบุญให้กับตัวเองพร้อมกับ
ที่ดีมากมูกันแบบว่าแพ็คคู่กันไปเลย
ซึ่งนะคะก็ไม่ได้มีกำหนดเวลาชัดเจนว่าจะต้องไปวันไหนหรือตอนไหน
ก็ถือว่าเป็นเลิกดีเลิกสะดวกเสียมากกว่าก็เลยเดินทางไป
แล้วก็จะมีเพียงวัดหรือว่าสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพญานาคนะ
ที่พี่ยิ่งยงเนี่ยจะมีสื่อสัมผัสอะไรได้บางอย่าง
ตอนที่เดินทางไปที่จังหวัดนครพนมเนี่ยกราบไหว้พญาศรีสัตนคราช
พี่ยิ่งยงบอกว่าพี่เนี่ยขนลุกไปหมดเลย
เพราะรับรู้ได้นะว่าท่านมาหาทั้งทางอากาศและทางน้ำ
มายังไงทั้งอากาศและทางน้ำ
เขาบอกว่าสังเกตจากคลื่นน้ำที่คล้ายๆ นี่ไง

ว่าเหมือนหรือเปล่ามันไม่ได้มาแค่แบบคลื่นนิดเดียว
มันมาคลื่นแบบเยอะเลยเป็นแบบนี้เลยอะ
แล้วก็มองไปที่บนท้องฟ้าคุณผู้ชมค่ะ
มีเมฆกับพระจันทร์มันคล้ายกับเสียงของท่านอีกแล้ว
แล้วพี่ยิ่งยงนะคะเลยมีความเชื่อว่า
ตรงนี้เห็นป่ะมันเป็นแบบเหมือนเป็นเสียน

ต้องย้ำก่อนเดี๋ยวคนจะว่าเราเอ๊ะนำเสนออะไรตรงนี้

ยิ่งยงเขาก็เลยมีความเชื่อว่าตัวเองน่าจะมาทางสาย
แบบว่าพญานาคแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ ขนลุกมาก อย่างไปที่นครพนมเนี่ยก็ไปไหว้พระธาตุพนม รู้สึกว่า ท่านมารับเราที่พระธาตุพนมอันนี้จริงๆมันเป็นแค่พระจันทร์แต่ว่า พอเราพอเราทำพิธีไปเรื่อยๆมันจะเหมือนเป็นพญานาคอยู่ข้างบน แล้วข้างใต้น้ำแม่น้ำโขงเนี่ย มันเหมือนคลื่นพญานาคมาเป็น
เลยอยากได้มีงานอย่างนี้นะ เราอยากได้ตรงนี้มันผ่านไปด้วยดีอะไรสำเร็จนะอะไรอย่างเงี้ย

เราไม่เห็นว่าสิ่งที่เราอธิษฐานเป็นยังไง
แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือความสุขทางใจนะครับ
ถ้าเชื่อแล้วมีความสุขก็ว่ากันไปตรงนั้นน่ะ

จริงมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่ยิ่งยงโดยเฉพาะนะคะ
เราก็ไม่แบบว่าไม่ก้าวล่วงความคิดใครอะนะ
ก็รับฟังเอาไว้ละกันนะคะว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วย ใช่ค่ะ